ช่วงนี้พาคุณผู้ชมไปดูคลิปที่หลังเหมือนจะไม่ค่อยเห็นแล้ว
แต่ก็กลับมาอีกคลิปนักเรียนตบกัน
คือเป็นคลิปที่ปล่อยออกมาช่วงประมาณสิ้นเดือนที่แล้วนะคะ สามสิบเอ็ด พฤษภาคม
คือเป็นเด็กนักเรียนหญิงตบกันแล้วก็รอบข้างมีกองเชียร์ทั้งผู้หญิงผู้ชายเลย
เชียร์เฮกันแล้วก็บอกให้ฝ่ายที่ถูกกระทำเนี่ยกราบขอโทษด้วย
ล่าสุดนี่ก็มีการเรียกตัวมาพูดคุยแล้วนะคะ
ซึ่งเจ้าหน้าที่บอกว่าน้องยอมรับว่าทำจริง
แล้วก็บอกว่าโกรธแค้นค่ะที่เพื่อนแล้วก็ตัวเองเนี่ยถูกคู่อริไล่ยิง
ถ่ายปิดกล้องอยู่ เฮ้ยพี่ไม้พี่ไม้ ไม่
ขออนุญาตเซ็นเซอร์นะคะถึงกับปากกาหลุดมือเลย
ออนุญาตเซ็นเซอร์นะคะเพราะว่ามันก็เป็นความรุนแรงที่ไม่อยากจะให้นำไปเรียนแบบนะคะ
คลิปนี้เกิดขึ้นเป็นเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นที่จังหวัดสุราชธานี
เป็นวัยรุ่นหญิงสองคนกำลังทะเลาะตบตีวิวาดกัน
อยู่ที่บริเวณท่าน้ำริมเขื่อนแม่น้ำตาปีที่
อำเภอพุนพินจังหวัดสุราษฎร์ธานีค่ะ ก็อย่างที่ได้ยินเสียงรอบข้างนะคะ มีกลุ่มเพื่อนชายหญิงคอยเชียร์แล้วก็บอกให้วัยรุ่นหญิงที่โดนกระทำเนี่ยกราบขอโทษ คนก็เอาคลิปนี้ไปแชร์ต่อแล้วก็แสดงความคิดเห็นกันเป็นจำนวนมาก ชุดสืบสวนสอบสวน
ภูทรจังหวัดสุราธานีก็เลยติดตามบุคคลที่ปรากฏอยู่ในคลิป
ก็เป็นวัยรุ่นหญิงอายุสิบหกปีพร้อมกับพวกอีกหกคนไปสอบปากคำค่ะ
พันธุ์ตำรวจเอกวิชอบเกิดเกลี้ยงรองผู้บังคับการตำรวจภูธรจังหวัดสุราษฎร์ธานี
บอกนะคะว่าคลิปนี้เนี่ยถูกเผยแพร่ช่วงกลางดึกของวันที่ สามสิบเอ็ด พฤษภาคม
แต่ว่าเหตุการณ์จริงเนี่ยเกิดขึ้นตอนตีสามของวันที่ ยี่สิบเก้า พฤษภาคมค่ะ
เรื่องต้นวัยรุ่นหญิงวัยสิบหกที่เป็นผู้ลงมือทำร้ายเนี่ย
ก็บอกว่าทำจริงก็ทำอย่างที่เห็นในคลิปนั่นแหละ
สาเหตุที่ทำก็เพราะว่าโกรธแค้นที่ตัวเองและกลุ่มเพื่อนเนี่ยถูกไล่ยิง
โดยมีพยานบอกว่าคู่กรณีที่โดนทำร้ายอยู่ที่พื้นนั่นแหละเป็นคนลงมือ
ส่วนอีกฝั่งหนึ่ง วัยรุ่นหญิงอีกคนที่เป็นผู้ถูกกระทำเนี่ยนะคะ
เขาก็เล่าบอกว่าเหตุการณ์เกิดขึ้นหลังจากที่ตัวเขาเนี่ย
แล้วก็พวกรวมสิบคนขี่รถจักรยานยนต์จากอำเภอเมือง
จะไปเที่ยวสะพานจุลจอมเกล้าที่อำเภอพุนพิน
ก่อนที่จะไปบริเวณท่าน้ำที่เกิดเหตุ
จากนั้นจู่คู่กรณีพร้อมกับเพื่อนอีกประมาณสามคน

หมวกกันน็อกทุบตีศีรษะอย่างแรงจนเธอบาดเจ็บ
ซึ่งหลังเกิดเหตุเธอบอกว่าเธอต้องไปหลบซ่อนตัวอยู่ที่อำเภอดอนศักดิ
เพราะกลัวว่าจะถูกทำร้ายซ้ำก่อนที่เจ้าหน้าที่จะรับตัวเธอไปสอบสวน
แล้วก็ปฏิเสธด้วยนะคะจากที่บอกว่า
พวกเธอกลุ่มเธอเป็นคนไล่ยิงกลุ่มของวัยรุ่นหญิงอายุสิบหกปี
เป็นคนตบเธอเนี่ยเธอบอกเธอไม่ได้ทำไม่ใช่เธอ

เดี๋ยวต้องรอทางเจ้าหน้าที่เขาตรวจสอบกันว่าสรุปแล้วยังไงกันแน่